คลิปนี้กันซะหน่อยนะฮะเกือบจะเปิดสังเวียนกันกลางถนนแล้ว
โอ้โหด่ากันท้าทายกัน
มาดิมาดิโอ๊ยพี่ด่าผมทำไมเอาดิเอาดิ
โอ้โหสรุปแล้วเป็นยังไง
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันซะหน่อยนะฮะ

เนี่ยฮะเกือบจะเป็นสังเวียนเกิดขึ้นแล้วนะครับ
อันนี้ยังแค่ท้ากันเถียงกันนะ

ก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะฮะ
ก็เสี่ยงว่าจะเป็นเรื่องบานปลายถึงขั้นลงไม้ลงมือนะครับ

ใช้รถใช้ถนนก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางนะครับ